อันนี้เป็นเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว

ก็มีสามีคนนึงเนี่ยเขาไม่พอใจค่ะ
หึงหวงคิดว่าภรรยาเนี่ยน่าจะกลับไปคบกับแฟนเก่าหรือเปล่า
แล้วก็เลยทุบตีซ้อมแล้วก็ถีบจนตกบันไดช้ำในเสียชีวิตเลยนะคะ
ซึ่งป้าของผู้ตายยืนยันว่าหลานสาวไม่ได้กลับไปคบแฟนเก่าแต่อย่างใด
แต่ฝ่ายชายนี่แหละมักจะเสพยาบ้าแล้วก็หาเรื่องทุบตีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีได้รับแจ้งว่ามีเหตุ
สามีทำร้ายร่างกายภรรยาจนถึงเสียชีวิตเลยนะคะ
ภายในบ้านเลขที่ ร้อยห้าสิบเอ็ดทับสี่ ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองก็เข้าไปตรวจสอบดู
พบศพนางมณีสุดาบุญหลังอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
อยู่บริเวณห้องรับแขกชั้นล่างสภาพศพนอนหงายอยู่บนผ้านวม
ต้นขาซ้ายและตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ
ตำรวจสอบถามนายทงชัยทองมูลอายุสามสิบเก้าปีซึ่งเป็นสามีของผู้ตาย
บอกว่าอยู่กินกับนางมณีสุดามาประมาณหนึ่งปี แล้วก็มาซื้อบ้านที่เกิดเหตุด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ระยะหลังนางมณีสุดามีท่าทีเปลี่ยนไป ก็จับได้ว่ามีการติดต่อกับแฟนเก่าทำให้มีปากเสียงกันตลอดเลยนะคะ ครับ
ยอมรับว่าวันเกิดเหตุตบตีและใช้เท้าถีบนางมณีสุดา แล้วฝ่ายหญิงพยายามลุกขึ้น แต่ว่าเสียหลักตกบันไดไปเอง แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
อันนี้เป็นเสียงของผู้ต้องหาไปฟังกันหน่อยค่ะ

แล้วก็ภรรยาไม่ยอมไปหาหมอเขาชวนไปหาหมอแล้วแต่ภรรยาไม่ไป ท้ายที่สุดในช่วงกลางดึกเนี่ยตัวเขาเองลงมาเพื่อจะเรียกภรรยาขึ้นไปนอนด้วยปรากฏว่าเห็นภรรยาเสียชีวิตแล้ว แต่ว่าตอนที่หมอไปชันสูตรนะคุณตอนแรกเนี่ยเห็นท้องของผู้เสียชีวิตเนี่ยคือป่องตอนแรกนึกว่าคนท้องซะอีกนะฮะคือป่อง บวมออกมาเลยตค่ะอา ค่ะอืม ค่ะอ๋ออนหลังมีการชันสูตรเรื่องของท้องที่ป่องนี้ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ ผลชันสูตรเนี่ยมันชี้บอกว่านางมณีสุดามีบาดแผลถูกทำร้ายด้วยการเตะ
ทำให้อวัยวะภายในคือเยื่อหุ้มลำไส้ในฉีกขาดและม้ามแตก เพราะฉะนั้นที่ป่องน่ะมันคือเลือดออกในช่องท้องค่ะ แล้วก็เสียชีวิต ส่วนนายธงชัยเจ้าหน้าที่ไปตรวจพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ เจ้าตัวก็รับสารภาพค่ะว่ามีการเสพยาเสพติดจริง ตำรวจจึงแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย และเสพยาให้
ประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมแล้วสองกระทงนะคะ นางรังสุทธิประภาอายุสี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นป้าของผู้เสียชีวิตค่ะเขาเล่าบอกว่าหลานสาวไม่ได้กลับไปคบกับแฟนเก่าตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเลยและมาอยู่กินกับนายธงชัยคนเดียวที่ผ่านมานายธงชัยพฤติกรรมเนี่ยคือชอบทุบตีทำร้ายหลานสาวเป็นประจำค่ะโดยเฉพาะช่วงไหนเสพยาเนี่ยเมายามาเอาละทำร้ายร่างกายแม้ว่าทางญาติพี่น้องจะบอกให้เลิกรากับนายธงชัยไปแต่ ครับ
สาวก็ไม่ยอม ญาติเนี่ยเสียใจและคับแค้นใจนะคะ ที่ในวันเกิดเหตุนายธงชัยไม่ยอมโทรแจ้งตำรวจ แต่โทรศัพท์มาบอกแม่ของหลานสาวว่านางมณีสุดาเสียชีวิตแล้ว ให้มารับศพกลับไปด้วยอะ อืมก็โดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าด้วยนะครับ ค่ะ